เมื่อวานนี้ยกเว้นพื้นที่กรุงเทพมหานครตกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
แต่จากการที่ฝนมาน้ำมันก็ตามมา

พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเน้นพื้นที่ภาคอีสานค่ะ

เมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเมือง
จุดที่ให้คุณผู้ชมดูสารกลางจังหวัดค่ะ
ฝนมันมาลมมันก็มาแบบนี้และตกนานเป็นชั่วโมง
แตกละเอียดทั้งบานเลยค่ะสร้างความตกใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่
แต่เคราะห์ดีนะคะไม่มีใครยืนอยู่ใกล้ประตูช่วงนั้นเนี่ยแตกเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากอำเภอเมืองไปดูพื้นที่อำเภอประคำฝนตกหนักเหมือนกันค่ะหนักขนาดไหนหนักจนถึงขั้นน้ำป่ามันไหลหลากลงมาแบบนี้ลงมาจากเขาผ่ากลางสวนยางพาราของเกษตรกรเกษตรกรกลัวก็กลัวนะแต่ก็บันทึกภาพเอาไว้ค่ะกระแสน้ำมันเป็นน้ำป่าอย่างชัดเจนเพราะลักษณะมันมีสีขุ่นค่ะ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ระมัดระวังด้วยจูงจักรยานยนต์กลับบ้าน
ส่วนที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจุดนี้ฝนตกหนักและฟ้าก็ผ่าลงมาแบบนี้
ชาวบ้านก็ช่วยกันประถมพยาบาลนะคะเบื้องต้น
โดยนายเฉลิมมีอาการหูอื้อปวดศีรษะ

นายอดีศรปิดถังฐานีอายุยี่สิบสามปี
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเกิดพายุฝนตกหนักเลย
ตัวเองก็คือนายอดีศรกับนายเฉลิมที่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
ก็เห็นฝนมาแล้วไล่ต้อนวัวให้กลับบ้าน

หลังจากนั้นฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลยสามเปรี้ยงค่ะ
ตัวเองหูอื้อก่อนเลยขาอ่อนแรงค่ะ
หันไปอีกทีอ้าวตาเฉลิมตาเฉลิมอยู่ไหน

ก็คลานเข้าไปช่วยปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบโทรศัพท์บอกญาติให้แจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลืออีกทีนะคะ
เหตุฟ้าผ่าครั้งนี้สรุปแล้วเนี่ยค่ะวัวตายตั้งแปดตัว
เป็นวัวของในเฉลิมคุณตาเฉลิมเนี่ยห้าตัว

มูลค่าความเสียหายประมาณสามแสนบาทค่ะ
ถ้าเห็นฝนตั้งเขามารีบกลับก่อนเลยนะคะ
อย่ารอให้ฝนตกนะคะใครที่เลี้ยงวัวอยู่ที่กลางแจ้งนะคะ

ตำรวจสพเมืองขอนแก่นพร้อมกู้ภัยมูล
นิธิสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศ
จัดชุดประดาน้ำลงไปค้นหาร่าง
นายบุญสวนนารีจันทร์ค่ะอายุหกสิบสองปีนะคะ
ปกติแล้วมีอาชีพขับรถเมย์ประจำทางสายเก้า
ประดาน้ำตามหาเขาตามหาร่างนะคะ
ประมาณสี่ชั่วโมงก็ไปพบร่าง

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าประมาณสี่โมงเย็น
ขณะที่เดินเล่นรอบบึงทุ่งสร้าง
เห็นในบุญสวนออกหาปลาค่ะนั่งอยู่ในเรือ
จู่ช่วงเวลานั้นฝนมันมาค่ะลมก็แรงด้วย
นางสาวสายสวัสดิ์น้องสาวพันรยาของนายบุญสวน
กล่าวว่าปกติพี่เขยออกมาหาปลาเป็นประจำแหละ
จะเอาอุปกรณ์ดักปลามาติดตั้งช่วงเช้า
และช่วงเย็นก็จะออกมาเก็บปลากระทั่งเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับฝนลงมา

ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของฟ้าฝนคุณผู้ชมอย่าไว้วางใจนะคะ